เราเริ่มต้นคืนนี้ด้วยเรื่องของอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่เพชรชบูรณ์มีชายวัยห้าสิบแปดปีกลับจากงานศพนะครับ
กำลังขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้าน
ระหว่างทางรถเสียหลักแหกโค้งพุ่งตกคลองนะครับ
ทำให้คนขี่จมน้ำเสียชีวิต
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กู้ภัยวังโป่งรวมใจช่วยกันนำร่างของนายนิ่งงานเสวิสิทธิ์อายุ ห้าสิบแปด ปี ขึ้นมาจากคลองน้ำข้างทางในพื้นที่หมู่ สิบห้า
ขณะที่ป่าย่าข้างทางมีร่องรอยของรถเป็นทางยาวลงไปในคลอง
ตำรวจสพวังโป่งสอบสวนภรรยานายนิงานทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุสามีไปร่วมงานศพอีกหมู่บ้านหนึ่งและดื่มสุรากับเพื่อนบ้าน
คาดว่าขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านด้วยความเร็ว

ส่วนที่จังหวัดกาญจนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อ
บรรทุกเครื่องดื่มชูกำลังน้ำหนัก สี่สิบสี่ ตัน พุ่งชนร้านอาหาร
โดยส่วนหัวของรถพ่วงติดอยู่กับเพลิงหลังคาของร้าน
และมีรถจักรยานยนต์ถูกทับเสียหายหนึ่งคัน

นายสมพงศ์วิเศษอายุห้าสิบปีคนขับรถระบุว่า

เพิ่งขับรถมาส่งของที่อำเภอทองผาภูมิเป็นครั้งแรก

ทำให้เบรกไม่อยู่จึงตัดสินใจหักชนเข้ากับด้านหลังของร้านอาหาร
พอดีเหยียบนานปุ๊บ ลมมันก็จะหมด พอหมดปุ๊บล้อมันไอ้เบรกล้อหน้าล้อหลังมันก็จะคลาย ทีนี้ก็เอาไม่อยู่ ก็ปัญหาแค่นี้แหละ มีอย่างเดียวคือกระโดดหรือไม่ก็หักหาที่กำบัง ตอนนั้นพี่ทำไงครับ ก็ตัดสินใจหัก ทำยังไงให้มันอยู่
หลังเกิดเหตุได้นำรถบรรทุกอีกคันมาเปลี่ยนถ่ายสินค้า
และให้บริษัทประกันภัยเข้ามาดูแลชดใช้ค่าเสียหายให้กับเจ้าของร้าน
โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยโคกสำโรงสงเคราะห์เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
หลังเกิดอุบัติเหตุรถตู้โดยสารชนกับรถกระบะ
บนถนนสุรนารายในพื้นที่บ้านมะม่วงเจ็ดต้น
ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรี
ทำให้รถตู้พลิกตะแคงอยู่กลางถนน
ผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บทั้งหมด สิบสาม คน

ห่างออกไปพบรถกระบะอิซูซูสีบรอนเงิน
อยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
นายชัยวัดศรีโชธอายุห้าสิบสองปี
คนขับรถตู้ที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยระบุว่า
รับผู้โดยสารมาจากอำเภอโคกสำโรง

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะคู่กรณี
เลี้ยวตัดหน้ากระทันหันทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง
หลังจากเคลื่อนย้ายรถทั้งสองคันพ้นขีดขวางจราจร
ตำรวจสภ.พะเนียดเชิญคนขับไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
บริเวณสี่แยกไฟแดงโรงไฟฟ้าคันคลองมะขามเท่าหมู่สาม
ตะบนพระพลาชัยอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อย สิบเอ็ด คน
เป็นผู้โดยสารที่เดินทางมากับรถตู้สิบคน
ซึ่งในจำนวนนี้มีเด็กหญิงอายุสิบขวบและห้าขวบรวมอยู่ด้วย
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนเป็นภรรยาของคนขับรถกระบะ
เจ้าหน้าที่จึงช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสอบสวนทราบว่ารถกระบะกำลังมุ่งหน้าเข้าอำเภออูทองด้วยความเร็ว
แต่เมื่อมาถึงสี่แยกดังกล่าวซึ่งสัญญาณไฟจราจรกระพริบเหลืองทุกด้าน
เป็นจังหวะเดียวกับที่รถตู้ซึ่งพาคณะครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี
กลับจากศึกษาดูงานที่จังหวัดน่านขับรถผ่านแยกพอดีจึงทำให้พุ่งชนด้านข้างอย่างจัง
ทางนี้เจ้าหน้าที่จะสอบปากคำผู้บาดเจ็บที่นั่งมาในรถอีกครั้ง
เพราะจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่ารถขับมาด้วยความเร็วทั้งสองคัน